ดูต่อกันที่คู่หวานที่ไม่มีใครแซงหน้าได้แล้ว
นี้คุณผู้ชมค่ะสำหรับน้องยายาแล้วก็พี่แบรี่พี่ณเดชน์
มิ้งกันตลอดตลอดเลยทริปทะเลที่ผ่านมาคุณผู้ชมก่อนหน้านี้เนี่ย
ณเดชน์บอกเลยว่ายอมรับนะอันนี้เขาแซวตัวเองนะ
เสนอหน้าไปทำเซอร์ไพรส์ค่ะเออก็แซวตัวเองแบบขำ
พอไปถามฝั่งน้องยายาบ้างเธอก็ยิ้มรับแบบเขินมากเลย
บอกว่าเซอร์ไพรส์จริงค่ะส่วนที่หลายคนแซวเรื่องท่าโพสต์ถ่ายรูปจิ้มไหล่กันเนี่ย
บางคนบอกว่าเฮ้ยดูแล้วมันเหมือนเป็นแบบสัญลักษณ์อินฟินิตี้เนี่ยเห็นดูมือเขาป่ะคุณเออ
อินฟินิตี้ก็คืออะไรตลอดการอย่างนี้นะคะ
ยาย่าจะว่ายังไงไปฟังกันหน่อยจ้ะ
แล้วก็ยืนข้างกันก่อนแล้วเพื่อนบอกว่าเฮ้ยทำไมมันดูเหมือนแบบห่างกันจังเลย
ก็เลยหันมาจิ้มกันไม่ได้ตั้งใจว่าแบบต้องเป็น infinity
หนูรู้ว่าเขาจะมาวันสุดท้ายค่ะ แต่ว่าจริงๆเขาบินมาก่อนมาเซอร์ไพรส์ก็
สนุกมากเลยค่ะ เขาได้แบบเพื่อนๆทุกคนก็เหมือนแบบชวนเขามาเป็นหนึ่งในกลุ่มพวกเราอะไร

แล้วเราคิดถึงเขาไหมคะ ก็คิดถึงอยู่แล้ว
ก็เขาทำงานหนักพอสมควรค่ะ

น่าจะเป็นแบบว่าการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างพี่แบร์กับเพื่อนหนูมากกว่า
ให้เขาได้เป็นส่วนหนึ่งของแก๊งอะไรอย่างนี้
เขาสม่ำเสมอแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะ แล้วชอบไหมครับความหวานอย่างนี้
ชอบ
เป็นไงคุณเวลาคนมีความรักอะ

ส่วนละครเรื่องลายกินรีของผู้จัดพี่อ๊อฟพี่แดงค่ะ
ก่อนหน้านี้เห็นว่าต้องพักคิวถ่ายไปก่อน
เนื่องจากว่าทีมงานต้องไปถ่ายอีกเรื่องหนึ่งก่อน

ยายาก็บอกว่าจริงเนี่ยของยายาเองก็ถ่ายไปเยอะแล้วค่ะ

ตอนนี้รอบทส่วนที่เหลือให้เสร็จก่อนจะเริ่มถ่ายต่อค่ะ
สบายใจหายห่วงได้นะจ๊ะแฟนคลับ

ก็รอติดตามน้องยายาในทุกละครทุกเรื่องต่อจากนี้ด้วยนะคะ